แต่ที่จังหวัดตรังค่ะพบคุณยายวัย เก้าสิบสาม ปี

แม้กระทั่งสูตรคูณแล้วก็แม่กอไก่แม่กอกา
ท่องได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
หาขอขวดน้องใจขอควายเข้ามาขอคนโสภาเดินหน้าขอระกังงองูใจงานจอจานจริงจังจอจริงตีดังระวังจอจ้างภาพประกอบยอดเยี่ยมกุ๊กกูหนูน้อยนาฬิกา
การประกวดนิทาน รางวัลมูลนิธิเด็ก โอ้โห คุณยายยังจำได้แม่นค่ะ

ยุคเรายังจอดจานใช้ดี
คุณยายเพี้ยนสุกแก้วค่ะอายุเก้าสิบสามปี
ชาวตำบลเขาพรายอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ
ได้ท่องสูตรคูณแม่สิบสองได้อย่างแม่นยำ
อ่านหนังสือชัดถ้อยชัดคำและท่องแม่กอกา

ไม่มีอาการของความลืมเลือนเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ยนยายเพี้ยนนะคะก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์
มีความจำดีบวกลบคูณหารท่องแม่สูตรคูณได้
ทอนเงินเหรียญได้อย่างแม่นยำด้วยอันนี้ สำคัญที่สุด นะคะ โอ้โ ฮ
นายชำนาญสุขแก้วลูกชายก็บอกว่าผู้เป็นแม่นั้นเรียนจบชั้นป สี่
และเป็นคนเรียนหนังสือเก่งจนสอบได้ที่หนึ่งทุกปี
เป็นคนชอบคิดเลขที่บ้านก็เปิดร้านขายของชำ
จนปัจจุบันอยู่กับลูกหลานก็ช่วยกันขายของ
อนเงินได้อย่างถูกต้องไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอารมณ์แจ่มใส
เป็นที่รักของลูกหลาน
ด้านของนางเพี้ยนนะคะก็บอกว่า
นอกจากจะท่องสูตรคูณชอบท่องแล้วนะคะ
ก็ยังชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจและสามารถร้องได้หลายเพลงด้วย
เคล็ดลับสุขภาพนั้นก็ชอบกินข้าวสวยกับผักต้ม
ปลาน้ำจืดแล้วก็กินผลไม้ที่สำคัญนั้นเป็นคนไม่เครียดค่ะ

คือเราได้ฟังข่าวหลายครั้งที่มีผู้สูงอายุเยอะแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาชอบทานผักต้มกับน้ำพริก
แล้วก็อายุยิงแบบนี้เยอะมากนะครับ

ปลาด้วยนะคะ เรียกว่าผักต้มกับน้ำพริกแล้วข้าวกับปลา
แสดงว่ามีคุณประโยชน์มากทีเดียว

กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวย

คุณต้องรีบกินจะได้ท่องกไก่กับฮอนกฮูกได้ครบ